มาดูเรื่องของคดีนายเปรมชัยกันก่อน

คือทางเจ้าหน้าที่เขาตีกรอบการทำงานในการรวบรวมหลักฐานต่าง
เพื่อสรุปสำนวนคดี สามสิบ วันต้องเสร็จ
ตอนนี้มีการตรวจลายนิ้วมือแฝงในรถที่ใช้ในการลงพื้นที่ไปในป่าเพื่อไปล่าสัตว
ก็เจอลายนิ้วมือแฝงคือตรวจหาลายนิ้วมือแล้วก็ไปดูในรถด้วยว่ามันมีช่องมีรูตรงไหนที่ซุกซ่อนปืนซุกซ่อนอาวุธอะไรเอาไว้ได้บ้างหรือเปล่า
นะคะส่วนวันนี้หัวหน้าวิเชียนก็นำซากสัตว์ป่าในจุดเกิดเหตุนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเก้งไก่ฟ้าหลังเทาเสือดำ
เอ็กซาเรย์ที่โรงพยาบาลทองผาภูมิด้วย
ไปตรวจดูรอยกระสุนเพื่อไปเปรียบเทียบกับอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ
พลตำรวจรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชชอบหรือปป บอกว่าได้รับมอบหมาย
จากพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้ทำการสอบสวนเรื่องการให้สินบนเจ้าพนักงาน
ในคดีของนายเปรมชัยกับพวกที่ร่วมกันลักลอบล่าสัตว์ป่า

คือได้มีการทำหนังสือถึงพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรียบร้อยแล้ว
คำขอก็ได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการตามขั้นตอนเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่จะสอบปากคำผู้กล่าวหาก็คือ
นายวิเชียนก็คือหัวหน้าวิเชียนนะคะ
นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
เรสวนฝั่งตะวันตกที่ให้การในคดี

รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในคลิปเสียง

ก็จะมีการสอบปากคำบุคคลต่างเหล่านี้
รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายเรียกผู้ต้องหา
มารับทราบข้อกล่าวหาและสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
อันนี้เป็นในส่วนของการให้สินบนเจ้าพนักงาน
พลตำรวจรีกมลยืนยันว่าคดีนี้ใช้เวลาในการสอบสวนไม่นาน
เพราะไม่ซับซ้อนอะไรให้ความเป็นธรรมกับทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะ
พลตำรวจรีธวัชชัยเมฆประเสริฐศุกร์ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลาง
ของนายเปรมชัยก็เจอลายนิ้วมือแฝงอยู่จำนวนนึงนะคะ
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นลายนิ้วมือของใครบ้างเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลาง
ก็จะนำลายนิ้วมือที่ตรวจพบแล้วก็เก็บได้ภายในรถคันนี้ไปเปรียบเทียบเพื่อพิสูจน์ทราบบุคคล
ก็จะไปเชื่อมโยงกับการยิงปืนล่าสัตว์ภายในพื้นที่จริงว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างมีใครนั่งรถไปบ้าง
จะมีแค่สี่คนนี้หรือเปล่าใช่หรือมีใครเพิ่มเติมอีกไหมลายนิ้วมือเนี่ยมันบอกได้
ส่วนผลการตรวจลายนิ้วมือแฝงเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลาง

เขาตั้งกรอบเอาไว้ว่า สามสิบ วันต้องเสร็จนะคะ
พิสูจน์หลักฐานกลางก็นำรถของกลาง
ส่งกลับไปที่สพทองผาภูมิเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุแล้ว
ด้านพลตำรวจรีกฤษณะทรัพเดชรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เป็นหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนคดีนี้นะคะ
ก็บอกว่านายเปรมชัยกับพวกเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมก็คือทารุณกรรมสัตว์
ตามพรบป้องกันการทารุณกรรม
และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี สองพันห้าร้อย
ตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังประสานกับทนายความของนายเปรมชัย
เพื่อออกหมายเรียกนายเปรมชัยและพวกทั้งสี่คน
มาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหา
ตามที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ร้องทุกข์
ภายในสัปดาห์นี้แหละค่ะคือได้ออกหมายเรียกไป
ศาลจังหวัดทองผาภูมิก็นัดนายเปรมชัยกับพวก
รายงานตัวต่อสารด้วยนะคะ ยี่สิบหก มีนาคมนี้

ส่วนวันนี้ตำรวจสพทองผาภูมิ
และหัวหน้าวิเชียนก็เอาซากสัตว์ป่าที่อยู่
ในที่เกิดเหตุนะคะซากเสือดำ
ไก่ฟ้าหลังเทาเนื้อเก้งมีทั้งหมดสิบชิ้นนะคะ
ก็เอาทั้งหมดนี้ไปเอ็กซาเรย์ที่โรงพยาบาลทองผาภูมิ
ไปดูร่องรอยค่ะว่ามีกระสุนหลงเหลืออยู่ไหม
ชิ้นส่วนต่างมีรอยกระสุนยังไงบ้าง
คืออยากจะมีการเก็บพยานหลักฐานให้มันรัดกลุ่มมากที่สุดนะคะ
ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทองผาภูมิ
ซาเรย์ซากสัตว์ต่างแล้วใช้เวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ก็ไปเจอหัวกระสุน

ที่เนื้อไก่ฟ้าหลังเทาเจออยู่สองเม็ด
ก็เอาหัวกระสุนนี้ไปเปรียบเทียบกับอาวุธปืน

ก็จะได้รู้ว่าจากปืนกระบอกไหน
ผมว่ามีอยู่จุดหนึ่งนะคุณเขียนมาสอน

หรือว่ามีคนมากกว่านี้ที่อยู่ในป่าด้วยกัน
ล่าสัตว์ด้วยกันแล้วก็อาศัยความชำนาญ
หรือว่าจะอาศัยอะไรก็แล้ว
แต่ในการที่จะหลบหนีออกไปได้เนี่ยนะ
ต้องลองให้สี่คนนี้ ลองลองแร่
แล้วก็ทำหนังสัตว์แบบหนังเสือดำ

เพราะต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญนะคะ

ถูกค่ะถลกออกมาได้เป็นแผ่นใหญ่ขนาดนี้
แล้วถ้าสี่คนนี้ที่อยู่ด้วยกันที่จับได้เนี่ย

แร่เนื้อเก้งแร่เนื้อไก่
แร่เนื้อเสือถลกหนังเสือไม่เป็นเลย

แม้กระทั่งการเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ห่วงห้าม
ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเชี่ยวชาญจริงจะเข้าไปถูกไหม
จะรู้จุดไหมว่าจุดไหนเป็นจุดที่มีสัตว์ป่าเยอะ

พวกตั้งแคมป์ตั้งเต็นต์อะไรพวกนี้เรื่องธรรมดา

แต่ว่าฆ่าสัตว์ล่าสัตว์ถลกหนังสัตว์

อันนี้เรื่องของคดีความความคืบหน้านะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ ถ้าจะดูจากข้อหาต่างถูกแจ้งไปตอนนี้สิบข้อหาเนี่ย
ตามกฎหมายที่ใหม่ที่สุดก็คือกฎหมายทารุณกรรมสัตว

แต่ข้อหาอื่นเนี่ยเป็นข้อหาตามกฎหมายเรื่องของ ป่าสงวน

โทษจำคุกก็ไม่เท่าไหร่

คือพวกแก๊งลักลอบค้าสัตว์ป่าเนี่ย
โอ้โหเสียค่าปรับแค่นี้มันคุ้มกับความเสี่ยงนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ในทุกหมู่บ้านเลยนะครับ

รวมตัวกันไปยื่นหนังสือต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.
เพื่อขอให้พิจารณาแก้ไขกฎหมาย
ในพระชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศ สองพัน
เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ

เรียกร้องไปยังสนชด้วยว่า
ขอให้ไปจับตาหรือว่าไปกระตุ้น
ให้มีการดำเนินคดีกับกลุ่มของนายเปรมชัยกรณสูตรกับพวก
บุกรุกพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนไปล่าสัตว์
ในการดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด

มันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนนะฮะ

ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางด้านกฎหมายที่มีเสียงเรียกร้องมาในช่วงนี้นะ